แพลถึงขั้นหยุดเล่นแล้วแพลก็ไปทำงาน
ในตอนที่ทำงานแพลคิดเสมอว่าเอ้ยเราต้องกลับไป

เราอยากซ้อมเราอยากเล่นเราอยากติดทีมชาติ

เป็นจุดที่ดีที่สุดของแพลวแล้ว
เป็นการติดทีมชาติครั้งแรกของแพรวด้วย
มันก็รู้สึกแบบตื่นเต้น
เพราะว่ามันเป็นความฝันของแพรมาตั้งนานแล้วค่ะ

แล้วครั้งนี้มันมีโอกาสขึ้นมา
คือเหมือนว่าเราก็ทำมันออกมาได้เต็มที่ค่ะ

เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของของทีมชาติในนามทีมชาติเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีดีใจค่ะ
เกมนั้นเป็นมันอึดอัดมากเลยค่ะในเกมที่เจอเวียดนามวันนั้น
แล้วพอแพลวยิงประตูแรกได้ใช่ไหมคะ
มันก็ผ่อนคลายคือคือเราในเกมมันอึดอัดจริงๆค่ะ
มันทำอะไรกันไม่ได้แล้วพอแพลวยิงลูกนั้นได้
มันก็เหมือนปลดล็อกให้กับทีมค่ะ
แพลวเล่นตำแหน่งกองหลังมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แล้วก็มีวนเปลี่ยนไปเล่นริมเส้นด้วย
ถามว่ากดดันไหมไม่ได้กดดัน
แต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับแพลวด้วยซ้ำค่ะ
เพราะว่าเหมือนทุกคนชื่นชอบแล้วก็เชียร์แพรว
มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนว่าเรามีพลังเพิ่มขึ้น
ในการที่จะทำออกมาให้มันดี
เพื่อเอาผลงานมาฝากทุกคนค่ะ

ก็เพราะว่าต้องใส่สร้างกล้ามเนื้อ
ใส่แท็กติกของโค้ชอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับตัวนักเตะเอง

เพราะว่าคู่แข่งเขาก็ดีขึ้นมา
ทุกคนคิดว่าเออเราไปป้องกันแชมป์ค่ะ

เป็นจุดที่ดีที่สุดของแพลวแล้ว

แล้วพอเรามายืนจุดนี้จริง
มันก็เลยแบบภูมิใจในตัวเองค่ะ
ที่เรามายืนจุดนี้ได้
แพรเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เรียนมัธยมที่โรงเรียนลานศักดิ์วิทยา

คือที่บ้านพ่อกับแม่แพลวไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
แพลเป็นเด็กที่อยู่กับย่ามาตั้งแต่เด็กเลย

ตอนเด็กแพลวชอบเล่นกีฬาออกออกกำลังกาย

พอไปเรียนมัธยมโค้ชก็ได้จับให้มาเล่นฝึกซ้อมฟุตซอลค่ะ

ก็มีแข่ง ตอนเรียนมัธยมมันก็จะมีรายการเยาวชนกีฬา
กีฬานักเรียนกีฬาแห่งชาติอะไรอย่างนี้

เป็นคนที่วิ่งเร็วด้วยค่ะ
ใช่แล้วเหมือนว่าโค้ชเขาก็เห็นแววเรา
เขาก็เลยจับเรามาเล่นค่ะ
โค้ชชื่อคุณครูอิทธิพลบางหลวงค่ะ

คือเหมือนว่าเห็นแววแพลวแล้วเขาก็จับแพลวมาเล่น
จากที่แบบแบบเตะบอลไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็สอนจนแพลวมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
เหมือนในโรงเรียนอย่างนี้มันก็จะมีแข่งกีฬาสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็เห็นแวว เพราะว่าเหมือนเราก็ไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เห็นแววเขาก็เลยจับเรามาเล่นดูค่ะ
โรงเรียนลานสักเป็นเหมือน
ในจังหวัดอุทัยมันก็เป็นโรงเรียนที่ที่เขาเน้นกีฬาอยู่แล้ว
เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งที่ของของกีฬาเลยค่ะ
แล้วเขาก็ปลุกปั้นปั้นเด็กขึ้นมาค่ะ

เหมือนว่าเรามีความพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ก็ชอบกีฬาแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็มีความฝันว่า
เรามีตัวตัวอย่างคือเราดูรุ่นพี่ที่เราติดทีมชาติอะไรเงี้ยค่ะเราก็
มอยากว่าเออฝันว่าเราก็อยากมายืนอยู่ตรงนั้นด้วย

ก็พอเราได้ไปแข่งกีฬาเยาวชนเงี้ยค่ะ
เราก็ได้เป็นตัวแทนของภาค
แล้วก็ไปแข่งรอบใหญ่อย่างนี้ค่ะ

เหมือนว่าโค้ชเขาก็ไปดูอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนเขาก็ไปนั่งดูเขาก็เห็นแวว
เขาก็เลยชวนให้เรามาเรียนค่ะ

เราเข้ามาด้วยความสามารถใช่ไหมคะ
ตอนนั้นที่เรียนที่กรุงเทพธนมันไม่ได้แบบว่า
แพรไม่ได้เล่นจนจบจนจบเรียน
เหมือนว่าแพลเล่นได้แค่สองปีค่ะ

เราก็เลยต้องหาไปเล่นลีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เรียนเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ
แต่มันแค่ระยะเวลาสองปี
คือมันไม่ได้ ไม่ได้เล่นตลอด
แล้วก็มีไปหาเล่นตามลีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จับจับจับเราไปเล่นค่ะ
ปีแรกที่แพลวเล่นลีกเลย

เหมือนว่าก็เข้าไปเล่นปีแรกค่ะ

แล้วก็มาเล่นไปแข่งกีฬาแห่งชาติ

แล้วเหมือนว่าแพลวกลับมาแล้วเหมือนมันเกิดอาการบาดเจ็บ

เหมือนเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ

แล้วก็พักไปประมาณปีถึงสองปี

ท้อค่ะแพลถึงขั้นหยุดเล่น

ทำงานเป็นแคชเชียร์ของโรงแรมค่ะ อ่า
แล้วพอเหมือนไปทำงานเป็นแคชเชียร์ของโรงแรม
แล้วเกิดโควิดขึ้นมาอีกโควิดระลอกแรก
คือแบบว่ามันก็หนักเลยค่ะ

แล้วเหมือนว่ามันไม่ไหว
เขาก็เลยให้พักงานค่ะ

เหมือนเหมือนมันเป็นจังหวะของชีวิตแพลวด้วย
แพลก็เลยกลับไปซ้อมกับโค้ชคนที่ที่โรงเรียนนะคะ
แล้วเหมือนว่าเขามีส่งเป็นลีก

แพลวก็ไปซ้อมแล้วก็มาแข่งลีก
แล้วก็มีรายชื่อเรียกเข้ามาค่ะ
แพรไม่เคยล้มเลิกที่จะหยุดเล่นเลยค่ะ
คือมันมันเป็นความฝัน
มันเป็นความฝันของแพทตั้งแต่เด็กแล้ว
แพลก็อยากอยากอยากติดทีมชาติค่ะ
ในตอนที่ทำงานแพลคิดเสมอว่าเอ้ยเราต้องกลับไป

ได้ครอบครัวได้กำลังใจจากครอบครัวทั้งนั้นเลยค่ะ
คือเหมือนว่าเขาก็คอยอยู่ข้างเรา

แพทไม่ได้เรียกเข้ามาฟุตซอลก่อนโดยตรง

เราก็ชอบกีฬาอยู่แล้วชอบหมดเลยค่ะ

เราก็ต้องไปปรับไปปรับตัวเอง
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับฟุตซอลนะคะชายหาด
มันต้องปรับจังหวะการเล่นอะไรอย่างนี้

แต่เหมือนว่ามันจะมีไปแข่งแล้วมันก็เลื่อน
เพราะว่าโควิดอีกเหมือนกันใช่
ก็เหมือนซ้อมซ้อมหนักเหมือนกันนะคะ
มีลงซ้อมแบบบ่ายโมงอย่างนี้ด้วยค่ะ

มันก็หนักเหมือนกันค่ะ
ไหนจะวิ่งกับทรายมันก็หนักอยู่แล้ว

แต่ว่าเราก็สามารถทำมันออกมาได้ค่ะ
เพราะว่าเล่นกับทรายมันไม่ได้เหมือนเล่นกับพื้นฟุตซอล
เหมือนเราก็ต้องงัดบอลเล่นกับทราย

สตาฟโค้ชที่ชายหาดก็มาเป็นสตาฟโค้ชของฟุตซอลเหมือนกัน
ใช่เขาก็ถามเขาก็โทรมาบอก

เพราะว่าเออเราอยากติดทีมชาติฟุตซอลมานานแล้ว
เหมือนว่ามันก็มีรุ่นพี่ตัวเก่าๆที่เขามีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ

เออเธอจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้
เพราะว่าเราเพิ่งติดปีแรกใช่ไหมคะ
แล้วโค้ชเขาก็บอกเออเราก็มีมือมีเท้าเออ
เราก็พยายามทำให้เขาเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเป็นความมุ่งมั่นของเราอีกด้วยด้วยกันคือ
เราก็ต้องพยายามตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นมาให
ให้ถึงพวกพี่เขาค่ะ
ทัวร์นาเมนต์ของผู้หญิงมันไม่มีเหมือนของผู้ชายเลย

มันไม่ได้มีรายการที่จะมาต่อยอดของพวกเราเลย
มันไม่ได้มีรายได้เข้าตลอดนะคะของฟุตซอลหญิง
เหมือนว่ามันจะมีแข่งทัวร์นาเมนต์ทีนึง

นักกีฬาของผู้หญิงส่วนมากก็คือ
ก็ต้องหางานประจำทำเพื่อที่จะต้องหาเลี้ยงตัวเองเหมือนกันค่ะ

เหมือนว่าเราแข่งเสร็จมามันไม่ได้มีงานที่จะแบบ
มาต่อยอดรองรับเราได้เหมือนกับผู้ชาย

พอเราแข่งเสร็จปุ๊บมันก็แยกย้ายเหมือนที่แพรบอก
คือมันแบบว่าเออไม่ได้มีงานเข้ามายื่นมาให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ทุกคนก็หวังว่าเอออยากอยากมีลีก
อยากมีลีกทุกๆปีให้มันมีรายการเตะต่อเนื่องทุกๆปีอะค่ะ
ถามว่าฟุตซอลให้อะไรกับชีวิตเราเหรอคะ?

การที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้
ก็คือเหมือนเราพยายามขึ้นมาเอง
มันจะมีธงอยู่ที่หน้าอกของเราใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนว่าเราเป็นรับใช้ชาตินะ
เราภูมิใจในตัวเองแล้วก็มีทุกคนที่คอยเชียร์
ให้กำลังใจมันก็รู้สึกดีนะคะ